ส่วนที่เราจะให้ดูต่อจากนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะ
แต่ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุรถชนกันแต่ว่าเป็นเหตุในเรื่องของไฟไหม้
ไฟไหม้รถวอดทั้งคันเลยครับ
น่ากลัวนะเห็นภาพแบบนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนสายวัดสำโรงหมู่ห้าตำบลสัมปทวนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งกันเลยเร่งระดมฉีดน้ำสกัดเอาไว้แบบนี้นะครับ
เพราะว่าไฟกำลังลุกไหม้ รถบรรทุกหกล้ออีซูซุสีน้ำเงินทะเบียน แปดเก้า ห้าสี่เก้าเจ็ด นครปฐม
ดูจากสภาพแล้วน่ากลัวจริงนะครับ
ไปถามนายนรงชัยใหม่ตาจักรคนขับรถนะครับ
เขาก็เล่าว่ากำลังขับรถกลับบริษัทแถววัดศรีสะทอง
ขณะขับมาถึงที่เกิดเหตุเขาได้กลิ่นก่อนได้กลิ่นเหม็นไหม้
โอ้โหเขาบอกเลยนะเขาหวิดเฉียดตาย
เบื้องต้นนะครับเขาคาดการณ์กันนะว่า
สาเหตุอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งจะไปทำระบบแอร์มาใหม่

ก็มีความเป็นไปได้แต่ยังไม่ฟันทงนะ
ยังไงซะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ